การซื้อถ้วยโบราณจริงหรือไม่
คุณผู้ชมฮะชายชาวจีนคนหนึ่งถูกล่อให้ไปซื้อถ้วยโบราณ
สุดท้ายถูกคมคู่รีดไถเงินสามล้านหยวนนะฮะ
แล้วก็มีการทะเลาะกันจนเขาถูกยิง
เขาหนีตายออกมาได้ด้วยการกระโดดแม่น้ำปิง

ผู้ชมดูวงจรปิดที่จับภาพได้เนี่ย

นี่คือหนีมา นี่นาทีชีวิต ครับ
ใช่ฮะหนีตายด้วยแล้วเขาถูกยิงด้วยนะคุณนะ
ถูกยิงตรงบ้านท้ายแต่ว่าฮึดฮะ
ฮึดว่ายน้ำข้ามแม่น้ำปิงโอ้
แม่น้ำสายนี้ก็ไม่ใช่แคบนะกว้างเลยนะฮะ
นี่ครับภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านอาหาร

สัญชาติจีนอายุห้าสิบสี่ปีแหม่ไหว้จากฝั่งนู้น
ข้ามมาฝั่งนี้ขอความช่วยเหลือครับ
เขาบอกถูกแก๊งมาเฟียชาวจีนชาติเดียวกัน
อุ้มเรียกฆ่าไถ่และใช้ปืนยิงบริเวณบั้นท้ายของเขา
ได้รับบาดเจ็บเขายังกัดฟันว่ายน้ำข้ามมานะครับ

เขาให้การกับเจ้าหน้าที่บอกว่าได้รับการติดต่อ
จากเพื่อนหญิงชาวจีนที่รู้จักกัน
คุณในวงจรปิดเนี่ยที่รู้จักกันกับชายชาวจีนอีกคนนึง

ที่บ้านเล็กที่ สิบสี่ทับหนึ่งสาม ถนนเชียงใหม่ลำพูนซอยเจ็ด
หมู่บ้านจินดานิเวศตำบลวัดเกรดอำเภอเมืองเชียงใหม่
แต่ตกลงกันไม่ได้นี่ผู้เสียหายก็นั่งอยู่นี่ฮะ

กลับถูกบังคับข่มขู่รีดไถเงินสามล้านหยวนจากนายหวัง

ที่เพื่อนหญิงชาวจีนจะใช้อาวุธปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปด
ยิงใส่เขานายหวังได้รับบาดเจ็บครับ
จากนั้นนายหวังวิ่งหลบหนีออกมานะคุณ
ออกมาทางแม่น้ำปิงนี่โดนยิงแล้วนะฮะวิ่งออกมาแล้วนะฮะ
กระโดดเลยคุณตัดสินใจกระโดดลงแม่น้ำครับ
ไหว้หลบหนีข้ามแม่น้ำปิงจนมาขึ้นฝั่งตรงข้าม
และขอความช่วยเหลือได้ในที่สุดนะครับ
ต่อมาในหวังนำเจ้าหน้าที่ตำรวจสภแม่ปิง
ไปตรวจสอบยังบ้านที่เกิดเหตุครับ
พบว่าผู้ก่อเหตุทั้งสองคนเพื่อนร่วมชาติเนี่ยนะฮะ
หลบหนีไปทางพื้นที่จังหวัดเชียงรายแล้วนะฮะ
เรื่องนี้ผู้การภูทรจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ

พลตำรวจตรีธวัชชัยพงวิวัฒนชัยเนี่ย
ได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ร่วมกันสืบสวนติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งสองคน
จนกระทั่งตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนได้นะฮะ
ขณะกำลังจะหนีขึ้นเรือข้ามฝั่งแม่น้ำโขง
ฝั่งจังหวัดเชียงรายไปประเทศเพื่อนบ้านคุณ

ชื่อว่านางสาวลี่มินอายุสามสิบหกปีสัญชาติจีน
และนายอุ๋ยหวังอายุ สามสิบ ปีสัญชาติจีนครับ
นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสพแม่ปิงเลยคุณ
ข้อหานักร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
แล้วก็มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครอง

ผู้การเชียงใหม่เปิดเผยบอกว่าตอนนี้ผู้เสียหายและผู้ก่อเหตุ

แต่เบื้องต้นยังไม่พบว่าเป็นมาเฟียหรือว่าเป็นการเรียกฆ่าไทย
ตามที่เป็นข่าวหรือว่าตามที่ ผู้เสียหายได้กล่าวไว้นะครับ
ผู้ก่อเหตุก็ปฏิเสธบอกว่าไม่ได้ยิงในหวังนะ
ส่วนคำให้การของผู้เสียหายที่บอกว่าถูกเรียกเงินสามล้านหยวนนั้น
ตำรวจต้องรวบรวมหลักฐานสืบหาข้อเท็จจริง
ว่าเรื่องราวมันเป็นแบบไหนกันแน่นะฮะ
ในขณะนี้กำลังพิจารณาว่าอาจจะมีความผิดฐานกรรโชกทรัพย์
หรือไม่นะครับเพิ่มเติมนอกจากข้อหาพยายามฆ่า
ไม่รับนะฮะในส่วนของการยิงเนี่ยก็ยังไม่ยอมรับว่ายิง
ก็ยังเป็นคดีต้องคลี่คลายกันต่อไปนะฮะ